ไปดูสะพานที่จังหวัดพิศนุโลก

สวยสวยที่สุดเลย

เล่าก่อนดิฉันอยากรู้ว่าเขามาเดินทำไม
ทำอะไรเหมือนนางบ่งนางแบบมืออาชีพเลยอะ
นี่เขามาเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยที่สวยงามและปังมาก

ภูสาศิลป์ถิ่นสองแควร์จากท้องถิ่นสู่สากล
จัดขึ้นที่บริเวณสะพานพระราชวังจันทร์จังหวัดพิศนุโลก
งานนี้จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แล้วเขาถ่ายทอดความเป็นมาของผ้าไทย
อันเป็นที่น่าสนใจสู่สายตาประชาชน
โอ้โหสวยมากงานนี้นะเขาจัดให้ขึ้น
ตรงกับช่วงของการเฉลิมฉลองสะพานข้ามแม่น้ำน่านแห่งใหม่แห่งนี้ด้วย
สะพานใหม่เหรอคะ สะพานนั้นใหม่เลย
ภายในงานนะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะ
แล้วก็มีการประดับไฟสวยงามทั้งสะพาน

โชว์ร้องเพลงแล้วก็โชว์ขบวนผ้าไทยจาก
เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ในจังหวัดพิศนุโล
กว่าร้อยชีวิตนี่นี่เจ้าหน้าที่ของในจังหวัดพิษณุโลกเขานะ นี่ เออแต่ละคนไม่ธรรมดานะ นี่นี่จัดเต็มเลย ผมถึง บอกไง สะพาน ที่นี่ สวย เออโอ้นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นไหมคะเดิน ท่าทายสวยงามมากนี่ สวยทั้งคนสวยทั้งผ้าเลยนะ สะพานก็สวยนาง แบบก็ สวย สวยมากสวยมากอะได้ เวลาแล้วนาง แบบ
นี่ก็มาก็สวยอยู่แล้ว
โอ้โหดูเอาแล้วกัน
ชอบนะผ้าไทยเวลาเอามาประยุกต์เป็นชุดราตรีชุดสากลสวยงามมากจริง ครับ

ชุดนะครับ โอ้โหคุณดูครบไหมยี่สิบห้า
ดูหมดเลยครับเพราะเราต้องสืบสารวัฒนธรรมผ้าไทย

ดีมากเลย แล้วปิดท้ายนะครับเขามีการแสดงโชว์ด้วย
ชื่อว่าสุวรรณธาราน่านนาทีวิถีสองแควร์
เป็นการโชว์ยิ่งใหญ่อลังการตรงสะพานนี่แหละครับ
ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม
มีพลุมีอะไรดูอลังการเนอะงานอลังมากคุณ พิศนุโลกเมืองสองแควร์
แสงสีเสียงมาหมดเลยเออเป็นไอเดียที่ดีด้วยนะ
เอาสะพานมาเป็นแบบว่าแคทวอล์กเดินแบบนี้
สวยงามเป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็ดึงจุดเด่นอัตลักษณ์ของเมืองสองแขวง
สุดยอดเอามาให้ดูกันแบบนี้พิศนุโลกของดี
ภูมิใจไหมภูมิใจภูมิใจคนหน้าตาก็ดีดีทั้ง
พูดไปเรื่อย ทุกคนยกเว้นคุณชนะดิฉันว่า
มีโอกาสนะคงจะได้ใช้สะพานนี้สัญจรด้วยนะคะเพื่อความสะดวกค่ะ